คุณผู้ชมคะงานนี้ไม่รู้ว่าจะมีลุ้นหรือเปล่าสำหรับคู่รักแห่งปีอย่างพุทธกับจุ๋ยเพราะจู่
สาวคาริสาเธอก็โพสต์ภาพนี้ค่ะเป็นภาพที่เธอเนี่ยเอาหน้าแนบกับท้องของจุ๋ยวรัทยา
เหมือนจะมีข่าวดีพร้อมกับแคปชั่นอวยพรขอให้หลานหน้าสายฝอแบบตัวเอง
ซึ่งก็มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงร่วมคอมเมนต์ใต้ภาพยินดีกันพลึบพลับเลย
หนึ่งในนั้นก็คือคริสหอวังรวมไปถึงฮาน่าทัศนาวลัยก็เข้ามายินดีกันยกใหญ่
แต่เมื่อบันเทิงไทยรัฐโทรไปเช็คข้อมูลกับผู้จัดการส่วนตัวของสาวจุ๋ยกลับได้รับคำยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะคุณ
เป็นเพียงแค่การถือเคล็ดเพื่อจะเร่งให้ลูกของจุ๋ยเนี่ยมาเร็วก็เท่านั้นเองนะคะ
คือคู่นี้เนี่ยเขาเพิ่งแต่งงานกันไปแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพอแต่งปุ๊บเร่งมีเบบีปั๊บเลย
เพราะว่าตอนนี้ก็ซ้อมเลี้ยงน้องปีคุณปีลูกของคุณแอฟไปก่อนคือคู่นี้เนี่ยเขาอยากจะมีเบบีเลยทันที
หลายคนก็เลยตกใจคิดว่าจะมีข่าวดีแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการโพสต์ภาพถือเคล็ด
ถ้าใครเห็นภาพสาวคริสาไปแนบอย่างนั้นเนี่ยใครก็เข้าใจ
ทำอย่างนี้รู้ไหมเวลาคนท้องเรายังไม่ท้องใช่ไหมเราอยากจะมีท้องใช่ไหมเราท้องเนี่ยไปชนกับเขาแบบนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ด อ๋อ แต่อันเนี้ย
ก็ลองหาคุณแม่แบบเบบีท้องอ่อนแล้วก็เอาพุงเนี่ยไปชนกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เป็นการเอาเคล็ดเอาเลิกเอาชัยนะคะเอาไม่เป็นไร
เดี๋ยวรออัพเดทกันต่อไปแล้วกันนะคะว่าเบบีตัวน้อยของพี่จุ้ยกับพี่พุธเมื่อไหร่จะมาซักทีนึง